แม่นปืนนั้นนะครับถือว่าเป็นบุคลากรที่มีความสำคัญเช่นเดียวกัน

โดยเฉพาะในภารกิจป้องกันและก็ปราบปรามการก่อการร้าย
คนที่จะทำหน้าที่เป็นพลแม่นปืนได้นั้น
ต้องมีความพร้อมทางด้านร่างกายและจิตใจนะครับ
ติดตามเรื่องนี้จากรายงานพลแม่นปืนเสือซ่อนพรางครับ พลแม่นปืนหรือสไนเปอร์วิ่งฝ่าพงหญ้าเพื่อไปยังพิกัดเป้าหมายทันที หลังได้รับคำสั่งผ่
กิจเร่งด่วนจากผู้บังคับบัญชา นั่นคือสังหารกลุ่มก่อการร้ายที่เป็นภัยต่อความมั่นคง
ซึ่งหากภารกิจผิดพลาดและล่าช้าเพียงเสี้ยววินาที นั่นคือชีวิตของตัวประกัน สัมภาระที่อยู่บนหลังพร้อมอาวุธปืนประจำกาย
น้ำหนักรวมกว่า ยี่สิบห้า กิโลกรัม
คือภาระที่พลแม่นปืนทุกคน
ต้องนำไปให้ถึงเป้าหมายภายใน สิบห้า นาที

สถานีนี้หน่วยปฏิบัติการพิเศษ
ได้รับภารกิจให้สังหารคนร้าย

หลังจากกลุ่มก่อการร้ายไม่ทราบจำนวนพร้อมอาวุธสงคราม

พร้อมจับประชาชนเป็นตัวประกัน
ก่อนจะเริ่มสังหารตัวประกันไปแล้วบางส่วน
พร้อมยื่นข้อเรียกร้องเป็นเงินสด ยี่สิบ ล้านบาท

ข้อมูลสำคัญคนร้ายกลุ่มนี้
มีทักษะและได้รับการฝึกฝนทางยุทธวิธีมาเป็นอย่างดี
มีการวางเวรยามไว้สำหรับตรวจตรา

จึงต้องใช้ความระมัดระวังในระดับสูง

ภารกิจท่ามกลางความกดดัน
จังหวะหายใจและสมาธิที่ไม่พร้อม
อาจทำให้ปืนพลาดเป้าได้
กระสุนปืนเพียงนัดเดียวของคนแม่นปืน

ความกดดันจะตกไปอยู่ที่พลจู่โจมทันที

ช่วยเหลือประชาชนสิบสองคน
ซึ่งถูกคนร้ายจับเป็นตัวประกัน
เพื่อแลกกับเงินจำนวนยี่สิบล้านบาททันที
ภารกิจของคนจู่โจมห้านายเริ่มขึ้นทันที
ภายหลังได้รับสัญญาณความปลอดภัยจากพลแม่นปืน

ความผิดพลาดของการปฏิบัติต้องเป็นศูนย์
หยุดลมหายใจผู้ก่อการร้ายและช่วยเหลือประชาชน
หากยิงพลาดถูกตัวประกันนั่นคือภารกิจล้มเหลว

จะต้องมีความรวดเร็วมีความรุนแรงในการเข้าโจมตี
เพื่อไปช่วยเหลือตัวประกันให้ได้เนี่ย

ผ่านอุปสรรคความความอดทนอดกั้นนะครับ

ว่าเขาจะสามารถสนับสนุนการปฏิบัติของทีมโจมตีได้อย่างไร
การยิงสนับสนุนการตรวจการต่าง
เขาจะต้องมีความรู้ในสิ่งที่ทำงานร่วมกันให้ได้นะครับ
แฝงตัวซ่อนพลางเข้าหาเป้าหมาย
เพื่อภารกิจสังหารระยะไกลด้วยกระสุนเพียงนัดเดียว
แม่นปืนยังต้องทำงานสอดประสาน

และพร้อมแปลงสภาพเป็นชุดจู่โจม
เพื่อสนับสนุนทุกภารกิจอันตราย
ข่าวไทยรัฐทีวี รายงาน